ไปที่อุดรธานีคุณผู้ชม น่าเวทนามาก
หลานชายอายุห้าขวบนะ ไม่รู้หรอกคุณตาตายอยู่ในบ้าน
นั่งเฝ้าศพอยู่ข้าวก็ไม่ได้กินสามวันนะคุณผู้ชมนี่ฮะ
นั่นที่เราเบอร์อยู่นั่งอยู่บนที่ปูนเกาะขึ้นไป
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวครับอยู่กลางไร่มันสำปะหลังบ้านโนนเชียงค้ำ
ตะบนทัพกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี ขออภัยครับ
พบศพนายประพันธ์เพิ่มภูมิอายุห้าสิบสามนอนเสียชีวิตอยู่
นอนหงายเปลือยกายอยู่นะข้างโอ้โหคุณผู้ชม เลือดหนองนะฮะ
นองเต็มพื้น นะครับก็ สามวันแล้ว นะครับต้องขออภัย ด้วย โอ้ ตาเสียชีวิต อืมค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปเห็นภาพสลดครับคือไปเจอน้องก๊อตน้องก๊อตเนี่ยนะฮะ
ห้าขวบหลานชายของผู้เสียชีวิตนั่งเล่นอยู่ในบ้านตามภาษานะ
เนื้อตัวมอมแมมและเสื้อผ้ามีเปื้อนเลือดบ้างคาดว่าคงจะไปจับไปก่อน
คุณตาบ้างล่ะนะกู้ภัยก็นำตัวให้ญาตินะครับ
ไปดูแลก่อนแล้วก็ส่งร่างของคุณตา
ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลหนองแสนนะครับ
คือไปพบศพนะวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมครับ
ครอบครัวนำศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดปุญญาวาส
นายสิทธิพงศ์ลูกชายของผู้ตาย
พาน้องก๊อตเข้าไปกราบศพคุณตา
ซึ่งนายสิทธิพงศ์เนี่ยเล่าบอกว่า
น้องก๊อตเนี่ยเป็นลูกของน้องสาว
ซึ่งทำงานอยู่ในตัวเมืองอุดร

ปกติพ่อก็คือตาเนี่ยจะอยู่กับหลานสองคน
น่าเวทนาลูกเอ้ยตาตายแล้วนะลูกนะ
หลังจากน้องสาวเลิกกับสามีพ่อก็ดูแลหลานมาตลอด
รักหลานคนนี้มากแต่ท่านมีโรคประจำตัวไง
นะครับนะครับแล้วก็ล้มป่วยอยู่บ่อย
ขณะที่นางรัชนีญาติที่ไปพบศพเป็นคนแรก
เล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยคุณตาเนี่ยเผาถ่านขายคุณผู้ชม
พบกันครั้งสุดท้าย ยี่สิบเก้า ตุลาคม

เห็นแต่หลานชายวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านแล้ว
กลิ่นอะไรนะกลิ่นอะไรนะเข้าไปดูอ้าว
นะครับเสียชีวิตแล้วจริงสงสารและเวทนาน้องก๊อตมากลูกเอ้ย
อยู่กับศพตานานสามวันไม่ก็ไม่เห็นบ่นหิวอะไรนะ
คิดว่าชาวบ้านผ่านไปผ่านมาก็คงเอาน้ำให้เอาอาหารให้แหละครับคุณผู้ชม
วันนี้ญาติญาตินะครับพาก๊อตไปจุดทูปบอกผู้ตาย
เป็นย่าแล้วกันย่าของน้องก๊อตนะเล่า
บอกว่า ลูกสะพ้ายเนี่ยมาเล่าให้ฟัง ว่าขณะนอนเฝ้าศพกับญาติๆเมื่อคืนเอาอีกแล้วคุณผู้ชมเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น เห็น
ผู้ตายลุกออกมาจากโรงศพครับมาเดินอยู่รอบสาราพักศพบอกว่ายังไม่หนีไปไหนเพราะเป็นห่วงหลาน
เช้านี้ก็เลยพาหลานมาจุดทูปบอกนี่แหละครับ
นายสิทธิพงศ์ลูกของผู้ตายนะครับ
บอกว่าได้คุยกับแม่ของหลานชายแล้ว
จะให้พ่อของหลานมารับไปดูแล

คือก่อนหน้านี้พ่อของหลานก็เคยรับไปดูแลนะ
แต่คุณตาผู้ตายไม่ให้ไป
หลานฉันนั้นรักฉันเลี้ยงของฉันมา
โดยจะจัดงานศพให้เสร็จสิ้นซะก่อนนะครับ
พ่อของหลานก็จะมารับไปอยู่ด้วยนะครับ